แต่ถ้าใครสนใจเรื่องของการทำมาหากิน
วันนี้เนี่ยเราอยากจะนำเสนอสามอาชีพเด็ดในช่วงโควิด
เพราะแน่นอนล่ะ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมา

ก็นี่ไงมีช่องบางกั้นเราอยู่แบบนี้

ธุรกิจกิจการอะไรเคยค้าขายได้ก็ไม่ได้

มีสามอาชีพเด็ดนะคะที่เติบโตโอ้โห
ยอดขายพุ่งพวดได้รับความนิยมเป็นอย่างดี
มีอาชีพอะไรบ้างไปดูกันเลย
ว้าว
อาชีพที่หนึ่งได้แก่
พนักงานเดลิเวอรี่
โอ้อันนี้ชัวร์ ใช่ ถูกต้องเลยถือว่าตอบโจทย์คนในยุคนี้ ครับ
อยู่บ้านอยู่ที่ทำงานออกไปไหนไม่ได้
ก็ต้องใช้บริการเดลิเวอรี่
เพราะเขาจัดส่งถึงที่ไม่ต้องเสียเวลา

อาจจะมีค่าบริการเก็บเงินปลายทางก็ไม่ว่ากัน

ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารเครื่องดื่ม
หรือว่าส่งของก็แล้วแต่

พนักงานส่งของเขาก็จะมีไอเดียบันเจิดเลิศล้ำ
ในการแต่งองค์ทรงเครื่อง

พรีเดเตอร์ มาร่วมส่งอาหารส่งความสุขด้วย
คนรับก็มีความสุขนั่นเองนะคะ
ส่งกลางวันได้แต่อย่าไปส่งตอนกลางคืนนะ เออตกใจนะคะอันนั้น
ไม่ได้นะมีเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยอยู่บ้านดีกว่านะคะ
มาต่อกันที่อาชีพเนื้อหอมอาชีพที่สอง
และอาชีพที่สองคือพนักงานส่งสินค้าค่ะ
ถือว่าเป็นอาชีพเนื้อหอมอันดับต้นเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่ทุกคนรอคอย
สั่งของไปจะมาหรือยังนะ
เคยรอโทรศัพท์ใครขนาดนี้มาก่อนเลย
ทุกวันมีแต่ผู้ชายโทรศัพท์หา

บริการส่งไวส่งถึงมือนะคะ
นักช็อปทั้งหลายก็เป็นที่โปรดปรานนะ
แบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในยุคนี้เช่นกัน
และไปดูอาชีพเนื้อหอมอันดับที่สามกันค่ะ
นักไลฟ์สดขายสินค้านั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เห็นกันเยอะมากนะ
ที่สามารถถ่ายทอดสดเรื่องราวต่างโดยที่ผู้ใช้งานที่ติดตามเพจ

ก็จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการถ่ายทอดสดได้เหมือนกันค่ะ

เพราะมันสามารถเพิ่มยอดขายออนไลน์ได้แบบรวดเร็วเห็นทันตาเห็นเลย

ไปดูร้านเทยทะเลมหาชัยดีกว่า
ร้านนี้เขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันซึ่งบอกเลยนะได้ผลดีมาก

หลักแซ่บมากแซ่บนัวเทยทะเลมหาชัย
เป็นร้านที่เขารวมตัวกันสามเพื่อนสีมาทำด้วยกัน
มีคุณบุ๋มคุณแพทย์คุณกี้สามเพื่อนซีนี้
เริ่มจากการที่โรคโควิดมันระบาดเนาะ
คนเนี่ยก็อยู่ที่มหาชัยใช่ไหมคะ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรคิดทำธุรกิจร่วมกันดีกว่าแก้เซ็ง
ประกอบกับว่าคุณบุ๋มรู้จักกับเจ๊ท่านหนึ่ง
เขาขายอาหารทะเลสดร้านดังในมหาชัย
ก็เลยจับธุรกิจตัวนี้ขึ้นมา
แรกก็ไลฟ์ไปธรรมดาแบบ ธรรมดา ขำ ตามประสา เพื่อนกัน เหลือ อืม อร่อยดีค่ะ เลิศอยู่
เหมือนเพื่อนคุยกันนะคะและก็ต้องบอกว่า
เริ่มทวีความแซ่บขึ้นด้วยกัน
ที่ให้คุณกี้เนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องแบบข้างหลังนี้
ไม่ซ้ำลุคเลยแต่ละวันเขาจะออกมาแตกต่างกัน
แล้วก็ทำให้มีคนชื่นชอบสนุกสนานแล้วก็ติดตามมากขึ้น

ไปดูลีลาเรียกแขกของคุณกี้ของเทยทะเลมหาชัยกันหน่อยจ้า
ตัวนี้อร่อยจริงค่ะลูกค้าขา ตัวนี้อร่อยจริงจัง เพราะว่าเป็นปลาสดมา
ทำหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลกรัมสามร้อยห้าสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะ อะสิบเอ็ดคนแล้ว สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกับเพจเทยทะเลค่ะ อาหารสดอาหารแห้งนะจ๊ะลูกค้าจ้า กล้วยอีก หนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทเป็นพันสามนะค่าส่งอีกสองร้อยเป็นพันห้าไม่เอา เอาพันห้าสิบบาทอะคิดเอามา กูจะหมดมุกวันไหนคะเนี่ย
วันนี้มาขายของเช่นกันนะจ๊ะ เช่นเดิมจ้า
เห็นไหมเวลาขายแต่ละวันเขาก็จะแต่งชุดที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ
โดนใจมากคุณผู้ชมแซ่บมากจริง
ใครจะคิดว่าการไลฟ์ขายปลาสลิดปลาแดดเดียวอาหารทะเลขำในวันนั้น
จะทำให้พวกเขาขายได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แล้วรับเงินไปหกหลักอย่างที่บอกค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ
รวมถึงติดตามเพจของพวกพี่เขาเนี่ยนะคะติดตามกันได้นะคะ
ก็ตอนนี้ทางร้านเขาบอกเลยว่าเขามีโปรโมชั่น
เข้าไปติดตามดูเผื่อใครสนใจจะสั่ง
แต่มันเป็นอาชีพ สาม อาชีพที่เนื้อหอมสุดๆในยุคโควิด สิบเก้า ที่
รวมมาฝากคุณผู้ชมกันใครสนใจอาชีพไหนไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์คนส่งพัสดุหรือแม้กระทั่งไลฟ์สดขายของนะคะ
ก็ลองไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้เหมือนกัน

นี่นะคะเขาบอกว่าในวิกฤตมีโอกาส
แล้วเราก็ใช้เครื่องมือทำมาหากินจากมือถือง่ายเครื่องนี้
ทำได้สบายเลยนะคะ